ท่านผู้ชมครับคนขับรถแท็กซี่โชเฟอร์แท็กซี่คนไทยนะครับ
ที่ติดเชื้อคนแรกโดยไม่มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศมาก่อนเลย
แต่ว่าเขารับผู้โดยสารชาวจีนนะฮะตั้งแต่โอ้โหช่วงแรกเลยเนาะ
ที่มีการถลงแถลงกันแล้วเขาก็หายเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่คือภาพวันที่หายรักษาอาการจนหายแล้วนะครับ
นายทองสุกทองราชอายุห้าสิบปีนะฮะวันนั้นก็โอ้โหขอบคุณเจ้าหน้าที่
ขอบคุณทีมแพทย์ที่ช่วยรักษาจนหายเห็นไหมค่ะ

เดี๋ยวผมกลับไปก็ไปขับแท็กซกแท็กซี่เหมือนเดิม
ต่อไปจะระวังขึ้นในการรับโดยเฉพาะลูกค้าชาวต่างชาติ
แต่วันนี้ฮะ วันนี้พี่ทองสุกเขามาที่กระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
แล้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอพี่เขาโดยบังเอิญ

เพราะว่าเราไปตามข่าวที่นั่นเราก็ถามอ้าวพี่มาทำไมอะ

พี่เขาบอกว่าอ๋อวันนี้มาขอความช่วยเหลือจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

คือพี่แกก็ใส่แมสอะไรมาแต่ว่าดูแววตาแล้วเราก็แบบ
ดูหน้าเศร้าอะไม่รู้พี่เขาเป็นอะไร
ใช่ถามไปถามมาพี่ทองสุกบอกว่าพอหายจากโควิดสิบเก้า
ร่างกายก็แข็งแรงดีกลับไปทำงงทำงานได้เหมือนเดิม
ใช้ชีวิตตามปกติมาเดือนกว่าแต่เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์
อยู่ดีบ้านที่เช่าอยู่เนี่ยถูกไฟไหม้
ข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินต่างไหม้ไปหมด
คือแทบสิ้นเนื้อประดาตัว
ก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เผื่อท่านจะพอช่วยได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
มันเหมือนกับว่าพอพ้นจากโควิดสิบเก้า
ยังไม่ทันหายใจได้อย่างแบบมีความสุขเลย

ก็ถ่อเหมือนกันครับเพราะว่าเรา รักษาโควิดในทีนออกมา
ก็พูดถึง อยู่ในช่วงเดือนเดียวไม่ถึงเดือน

พอมาไหม้บ้านมันก็มันก็เสียหายเยอะ
ก็รู้สึกแรกก็ท้อนะ
วันแรกก็นั่งร้องไห้ครับน้ำตาไหล
เพราะว่ามันเหมือนกับเคาะซ้ำกำซัดอะ
มันไม่เว้นเลยอะมันมัน
มันไม่ได้ทิ้งช่วงให้เราได้หายใจได้

ที่เราหายออกมากลับมาเป็นกลายเป็นบ้านมาไฟไหม้

พี่ทองสุบอกว่าก็ได้เจอคุณอนุทินนะฮะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็ช่วยเหลือด้วยเงินส่วนตัวมา
ก็ได้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ช่วยเป็นเงินส่วนตัวมานะครับ

ส่วนเรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยหลังจากอ่า

ตอนแรกก็ปรับตัวลำบากหน่อย
เพราะว่าตอนที่ออกมาขับรถรับผู้โดยสารเหมือนเดิมเนี่ย
พอคนจำได้หรือว่าคนรอบข้าง
คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กันจำได้ก็จะแบบรู้สึกดูรังเกียจรังเกียจนิดนึง
ดูระวังระวังนิดนึงเว้นระยะห่างในการพูดคุย
แต่เขาก็พยายามทำความเข้าใจให้เห็นว่าเขาก็หายแล้ว

แล้วเขาก็ป้องกันตัวเองตลอดเวลานะครับ
หน้ากากอนามัยไปไหนก็พยายามที่จะปฏิบัติตามกฎของที่ต่างอย่างเคร่งครัด
นี่ฮะ ก็ เนี่ยแหละฮะชีวิตของพี่ทองสุกเขา
ต่อสู้กับโควิดสิบเก้าเสร็จ